วงการบันเทิงมีข่าวต่อเนื่องเลยคราวนี้เกิดขึ้นกับคุณเอ๊ะจิรากร ที่บอกว่าโดนใครก็ไม่รู้ขึ้นมาแล้วก็ต่อยหน้าที่บอกว่าอยากให้ดูข่าวนี้ให้จบเพราะมีความคืบหน้านะ ตำรวจเอาตัวคนต่อยมาถามแล้ว รู้เหตุผลแล้วว่าไปต่อยเอ๊ะจิรากรเขาทำไม แล้วอย่างหนึ่งหมอแลบแพนด้าบอกว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่มีประวัติชัครับ เออใช่ครับ อือฮึ เออ ครับ กดาบ

เอาแก้วเครื่องดื่มสาดแบบนี้ด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีนะคะ
เชื่อแหละว่าตอนที่คุณเอ๊จิรากรกำลังร้องเพลงอยู่เนี่ยก็ไม่รู้หรอก
ลูกค้าผู้ชายคนนี้ก้าวขึ้นมาบนเวทีเหมือนกับจังหวะจะกระซิบ
เพราะว่าคุณเอ๊ะมีการพยายามแบบเออเหมือนจะฟังแล้วก็สื่อสารอะไรกันบางอย่างอะค่ะ
หลังจากนั้นพอกาดมากันเท่านั้นแหละเขาก็ต่อยคุณเอ๊ะ
แล้วพอกาดพยายามกันอีกเขาก็สาดแก้วเครื่องดื่มแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะพอเราเห็นคลิปแล้วมีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะ
ทำไมทำไมต้องทำร้ายศิลปินแบบนี้
นักข่าวของเราค่ะไปที่สถานบันเทิงในคลิปนี้แหละ
เจอเจ้าของร้านด้วยร้านนี้เลย
เจ้าของร้านนะพาไปดูจุดที่เกิดเรื่อง แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สี่กุมภาที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้ ลูกค้าคนนี้เขาพยายามจะชนแก้วกับคุณเอ๊ะจิรากรเนี่ยครั้งประมาณครั้งสองครั้งแล้วล่ะ
ใช่ตอนแรกมีการชนกันมาแล้วรอบนึงมีการเหมือนยกแก้วอะไรนะเขาเรียกแก้วช็อต
มาให้คุณเอ๊ะแล้วรอบหนึ่งนะ ใช่ค่ะแล้วพอมาอีกทีนึงเนี่ยคือกาดก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดอะไรหรอก
แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โห มันก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุนะคือเพื่อนในกลุ่มมาเอาตัวผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ไปแล้วก็ขอโทษทางร้าน
เดี๋ยวลองฟังหน่อยฟังเจ้าของร้านเขาเล่าหน่อยค่ะ
ช่วงประมาณเพลงที่สามมั้งประมาณเพลงที่สองที่สามเนี่ยคนนี้ก็เอาแก้วเครื่องดื่มไปกินกับคุณเอ๊ะแล้วล่ะรอบหนึ่ง

ประมาณนั้นเนี้ยพอในจังหวะนั้นเขาเดินอยู่ดีเขาก้าวขึ้นเวทีไปเลย
พอก้าวขึ้นเวทีทางกาดเขาก็อย่างที่คุยตกลงกันอยู่แล้วล่ะคือ ลูกค้าหรือคนดูเนี่ยขึ้นไปบนเวทีไม่ได้
พอขึ้นไปกาดเขาก็เลยต้องกันตัวลงมาในจังหวะที่ดึงเนี่ย ดึงตัวลงมาเนี่ย ชายเสื้อขาวเขาคงหงุดหงิดแหละไปดึงเขาลงมา
เขาก็เลยผลักกะพอผลักกะแล้วก็หันไปก็เหมือนแบบหงุดหงิดก็คงจะ
ไป ต่อยคุณเอ๊ะเลยจังหวะนั้น เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะฟังเจ้าของร้านไปแล้วเนี่ย
คือเมื่อคืนคุณเอ็กเขาก็ไปเล่นที่เชียงรายนะ

ใช่ฮะเมื่อคืนเขาก็เดินสายที่เชียงรายนะฮะ
แล้วก็พูดถึงกรณีตามที่เป็นข่าวสั้นบอกว่า

รับว่าตอนนี้ยังรู้สึกเสียขวัญนอนไม่หลับนะฮะ

ออกมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยกับข่าวที่เกิดขึ้น
และอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะในส่วนของค่ายเพลงเองนะฮะ

ได้ออกแถลงการประนามการกระทำดังกล่าว
ที่เกิดขึ้นกับศิลปินผู้ให้ความสุขบนเวที

พี่คนมาใส่แว่นเมื่อสักครู่นี้ที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะ
ก็เตรียมเข้าแจ้งความกับลูกค้าชาย
ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณแต่เนี่ยเรื่องของลูกค้าชาย
ทำไมเห็นมีภาพโพสต์ในโซเชียล

นี่ฮะปืนฮะ นี่เป็นภาพเก่าใช่ไหม ใช่ค่ะ

โพสต์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว

ก่อนหน้านั้นก็เหมือนไปมีเรื่องแล้วก็ยกปืนถ่าย

แต่ไม่รู้ว่าการขอโทษด้วยการยกปืนคือการขู่หรือเปล่า

เมื่อคืนเมาพูดจากวนใครเดินชนใครขอโทษด้วยนะครับ
แต่พอเราเห็นเฟซบุ๊กนี้
ลองเข้าไปดูปรากฏว่าชื่อบัญชีนี้ปลิวไปแล้ว
ไม่รู้ว่าปิดเฟสหนีหรืออย่างไร
แต่ที่แน่ผู้ชายคนที่เขาต่อยคุณเอ๊จิรากรเนี่ย

ไปแล้วนะ นี่คืออัปเดตล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้ ไปแล้ว ใช่
ไปพบตำรวจที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ซึ่งตำรวจเชิญตัวมานะ
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าไงรู้ไหม ว่า
วันนั้นเขาไปดื่มฉลองกับเพื่อนในกลุ่มไปกันเก้าคน
ก็จะไปดูคอนเสิร์ตคุณเอ๊จิรากรนั่นแหละ

แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาทะเลาะกับแฟน
ไม่ได้เจอหน้ากันมาสองอาทิตย์แล้วคุณสุดสกุล

ตอนที่คุณเอ๊จิรากรกำลังร้องเพลง

เดี๋ยวข้างบนเขาร้องเพลงกันอยู่
ศิลปินร้องเพลงอยู่คุณเอ๊ะร้องเพลงอยู่
อยู่ตัวเองจะไปเอาไมค์ประกาศหาแฟนสาว
แล้วไม่ได้เจอหน้าแฟนมาตั้งสองอาทิตย์แล้ว

ตอนนั้นก็ชกเปรี้ยงไปที่หน้าของคุณเอ๊จิรากรเข้า

ก็นั่นน่ะสิอาจจะเมาด้วยแหละอย่างที่เขาบอก
ถามว่าตำรวจตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาอะไรหรือยัง

เนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหายเหรอคะ อ่าฮะ
หรือว่าหมายความว่าคุณเอ๊ะยังไม่ได้ไปร้องกับตำรวจหรือเปล่า
ไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันยังไม่ได้แจ้งความ
คุณเอ๊บอกขอเคลียร์เรื่องการเดินสายก่อน
อีก สองสาม วันถึงจะเปิดเผยทั้งหมดแล้วก็อาจจะมีการแจ้งความเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ต้องดูผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของร้านผับแห่งนี้

คุณตำรวจสมมุตินะถ้าเกิดเจ้าตัวที่เขาโดนชก
คุณเอ๊ะมาแจ้งความผู้ชายคนเสื้อขาวเนี่ยเขาจะมีโทษยังไง
ก็อาจจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอวันนี้วันนี้ช่วงบ่าย
ทางเจ้าของร้านเองเนี่ยก็จะไปแจ้งความนะคะ ครับ

คือจะต้องโดนด้วยเพิ่มเติมอีกไหม
โดนอะไรอีกรู้ไหมเพราะว่าหมอแหลปแพนด้าโพสต์ออกมา
ข้อความระบุว่านุ่มที่ต่อยเอ๊ะจีรากรต่อยแล้วหนีอย่างรวดเร็ว

ชักดาบค่าอาหารเครื่องดื่ม สามพันเจ็ดร้อยสิบ บาท
คล้ายกับเตรียมการมาก่อน
นี่ไงคืออันนี้ตรงกับที่เจ้าของร้านเขาพูด
เพราะเจ้าของร้านบอกว่าค่าเหล้าค่าเครื่องดื่ม สามพัน กว่าบาทเนี่ยไม่จ่าย
หลังจากเกิดเหตุการณ์เพื่อนมาขอโทษแล้วใช่ไหม
แล้วก็หนีไปเลยนี่แหละแปลว่าเจ้าของร้านจะแจ้งความเรื่องนี้ได้
ก็คืออาจจะโดนคดีชกต่อยกับคดีชักดาบ

ค่ะเดี๋ยวรอดูดูความ
เขาไปบอกว่าโอ้โหทำไมถึงขึ้นไปชกนักร้องเขาแบบนี้

สิก่อนหน้านะใครนะคุณโจอี้ภูวสิทธ
โดนแบบโปรยเงินแต่อันนั้นน่ะคือยังไม่ได้ทำร้ายร่างกาย

เรื่องแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดกับนักร้องบนเวทีอีก
ต้องจับมาลงโทษให้เป็นตัวอย่าง